ว่ารายเดอร์ที่ไม่ดีมีอยู่น้อยมาก
เพราะว่ารายเดอร์ส่วนใหญ่เป็นแบบข่าวต่อไปนี้ที่จะเล่าให้ฟังค่ะ

แต่ระหว่างทางเจอคุณยายที่แบบมีเลือดเต็มไปหมด

ใช่ค่ะรายเดอร์คนนี้ทำยังไงไปดูกันค่ะ

เลือดไหลนองอยู่ที่พื้นแบบนี้ค่ะ

ว่าอยู่ช่วงติดไฟแดงพอดีหันไปเห็นก็เลี้ยวไปหานะฮะ

ทีนี้หลังจากเนี่ยก็มีพลเมืองดีคนอื่นเนี่ย

รายเดอร์ที่บอกว่าเป็นฮีโร่คนนี้เนี่ยนะคะ
คือคุณนันทนัทฤทธิสำอางค่ะ

ผมไปรับอาหารจากร้านเพื่อที่จะเอาไปส่งลูกค้า
พอมาถึงตรงไฟแดงตรงหน้าอุทยานหินเขางูเนี่ยนะ
ผมเห็นว่าคุณยายนอนอยู่ตรงนั้น
ตอนแรกยังเอกใจอยู่เลยว่าคุณยายเป็นคนไร้บ้านหรือเปล่า

แล้วมือคุณยายแบบอ่อนแรงมากอะคุณ
พยายามเรียกรายเดอร์เห็นแบบนั้นนะ

แล้วก็โทรหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วยคุณยาย
พอไปใกล้ยิ่งตกใจเลยคุณดูเลือดอาบขนาดนี้
คุณแล้วคิดดูตอนเขาไปถึงคือเลือดมันเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วอะค่ะ
เนี่ยน่าจะรอความช่วยเหลือมาสักพักนึงแล้วนะ

ใช่ทีนี้พอกู้ชีพมาช่วยคุณยายเจ้าหน้าที่
บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจัดการเอง
ทีนี้ตัวรายเดอร์คนนี้ก็เลยรีบเอาอาหารไปส่งลูกค้า
แล้วตอนนี้ถามว่าอาการคุณยายเป็นยังไงบ้าง

ลูกของคุณยายมารับตัวคุณยายกลับบ้านไปแล้ว

เดินออกจากบ้านมาล้มหัวฟาดพื้นเลือดออกแบบนี้
แล้วตัวรายเดอร์เนี่ยนะคะคุณนันทนัทเนี่ยบอกผมดีใจมากเลยอะ
ผมดีใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคนคนนึง
ผมไม่คิดเลยนะว่าเรื่องนี้เพจดังจะแชร์เรื่องของผมไป

ผมมีกำลังใจมีพลังใจในการทำงานสุดยอดจริงนะคะ

นะฮะไม่นิ่งเฉยกับสิ่งที่เห็นนะครับ